กรณีนี้ถือว่าไม่มีความผิดเหรอคะ?
ก็เมื่อคุณปรินาส่งมอบให้กับทางหลวง
ซึ่งถือว่าเป็นที่ดินของรัฐนะครับ
ในส่วนตรงนี้ส่วนของสปกก็จะจบกัน

ผู้ไร้ที่ทำกินและที่อยู่อาศัยต่อไป

เอาที่ดินคืนมาก่อนนะครับ
มันไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าไม่เอาความผิดนะครับ

กฎหมายสปกว่าด้วยอะไรนะครับ

เราถือว่าคุณปรินาครอบครองมาก่อน
ก่อนที่จะประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน
กรมป่าไม้ส่งมอบให้เราอย่างนั้นครับ
เราดำเนินการตามกฎหมายทุกเรื่องนะครับ

ไม่ยึดหลักกฎหมายผมทำไม่ได้หรอกครับ

ว่าตกลงแล้วกรณีที่ดินของคุณปารีนานะคะ
หรือแม้ว่าจะพลาดกลับไปย้อนไปเพิ่มไป
ถึงตัวคุณพ่อคืออดีตรัฐมนตรีทวี
ไกรคุปก็แล้วแต่นะคะว่าตกลงไม่ผิดหรือไม่นะคะเพราะว่า ตั้งแต่ที่เริ่มมีข่าวนี้เปิดมานะคะแล้วก็พี่น้องนักข่าวโอ้ทุกสำนักค่ะ
แล้วก็หารายละเอียดลงพื้นที่กันเนี่ยนะคะตลอดมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในส่วนงานของสปก.ซึ่งคนที่พูดแทนจะว่าผู้แทนก็ไม่เชิงนะคะคือเลขาสปก.ก็ให้ข่าว
แต่ว่าคนที่มักจะออกมาพูดชี้แจงในกรณีความคืบหน้าต่างให้
ก็คือรัฐมนตรีช่วยธรรมนัฐพรมเผ่า
แล้วก็มักจะบอกถึงการเอาผิดทางคดีนะคะ
ว่าไม่สามารถจะเอาผิดได้อันนี้ใช้คำแบบชาวบ้านนะคะ
ก็คือว่าไม่สามารถจะเอาผิดได้นะคะ
ไม่ว่าจะบอกถึงลูกนานแล้วได้มาก่อนณเวลานั้นณเวลานี้
หรือแม้กระทั่งสอบประกอบไม่มีกฎหมายที่จะใช้ในการเอาผิดทางคดีนะคะ
ทีนี้เรื่องมันก็คลี่คลายไปจนกระทั่งสี่สิบกว่าไร่
แล้วก็บวกหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยไร่เนี่ยนะคะก็ชัดเจนนะคะ
กว่าคือหกร้อยแปดสิบสองไร่ก็คืนสอบประกอบใช่ไหมคะ
ในขณะที่อีกสี่สิบหกไร่ก็ผิดทั้งป่าไม้ผิดทั้งป่าสงวน

ทีนี้ตอนนี้นะคะเรื่องมันรีดมาจนถึงว่าตกลงแล้วเนี่ยคืนหกร้อยแปดสิบสองไร่
เสร็จแล้วจบกันเลยถูกไหมนะคะจบแล้วจบกันเลยไหม
คือกรมป่าไม้มีงานของตัวเองแน่นะคะสี่สิบหกไร่ก็ไปแจ้งความแล้วเรียบร้อยนะคะ
แต่หกร้อยกว่าเนี่ยตกลงยังไงคือแล้วจบกันไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ต้องรับผิดอาญาไม่ต้องแจ้งความไม่ต้องฟ้องร้องหรือเปล่านะคะ
อันนี้เป็นคำถามใหญ่ซึ่งรัฐมนตรีก็อธิบาย
ในความหมายของท่านคือก็เข้าใจเอาได้ว่าก็คงจะไม่มีการดำเนินคดี
กับคุณปารีนาแต่อธิบายด้วยว่ากฎหมายสอบประกอบไม่
ไม่ได้มีช่องไว้ให้ทำแบบนั้นนะคะแต่เวลาอธิบาย
ต้องอธิบายให้หมดทุกฉบับนะคะ เพราะว่ามันมีกฎหมายฉบับอื่น
คนตั้งคำถามว่าตกลงแล้วคุณปรินาไม่ผิดเลยหรือ
ในหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยไร่ที่ว่านี่ยังไม่รวมว่าตกลงปปช.
ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรออกมานะคะว่าเอาอีกเกือบเกือบพันไร่
หายไปไหน แก้ข้อมูลในการแจ้งบัญชีทรัพย์สินได้หรือเปล่า
ปปชแขวนไว้ก่อนนะคะวันนี้เราก็เลยจะคุยกันต่อค่ะ
ว่าตอนนี้ตกลงแล้วความชัดเจนมันเหลือแค่ว่า
เอาผิดหรือไม่เอาผิดแจ้งความหรือไม่แจ้งความ
ฟ้องร้องหรือไม่ฟ้องร้องกับคุณปารีนานะคะใน
ย้อนไม่ได้เอาผิดไม่ได้
เพราะอะไรนะคะหรือถ้ามาทางฝั่งว่าได้
ดำเนินคดีได้คำถามคือใครทำ
สอบประกอบไม่ทำแล้วป่ะคะเพราะรัฐมนตรีช่วยออกมาพูดอยู่ชัดเจนนะคะ
หรือว่าเป็นหน้าที่ของกรมป่าไม้
เพราะว่าเอาที่ดินไปให้สอบประกอบแล้วก็จริง
แต่ว่ายังไม่ได้ทำการจัดสรรเลยตรงนั้นเนี่ยนะคะ

วันนี้เราก็เปิดสัปดาห์ด้วยเรื่องนี้แหละนะคะ
ท่านแรกค่ะจะเป็นใครซะละคะหนังยังไม่จบนะคะ

เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอรัปชันอีกหนึ่งท่าน

ว่าถ้ารัฐมนตรีธรรมนัฐท่านจะทำจริงเรื่องของการ
เอาพื้นที่นะคะแล้วก็มาจัดสรรให้พี่น้องเกษตรกรใหม่
ตกลงปัญหาเรื่องของคุณปรินามันแสดงให้เห็นอะไรบ้าง
หลังจากนี้ที่จะจัดสรรที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ย

ผู้ประสานงานกลุ่มจับตาปัญหาที่ดินนะคะคุณพรพนาก๊วยเจริญ

สวัสดีครับสวัสดีค่ะอันนี้เล่ายาวเพราะว่า
ลุ้นกันมาในช่วง ในช่วงเดือนที่ผ่านมา
ตอนนี้มันเหลือขมวดน้อยมากแล้วนะคะ
คือเรื่องที่ดีไม่ต้องถามหาแล้วว่าไปอยู่ไหนนะคะ
แต่อาจจะมีติ่งอยู่สักเกือบเกือบพันไร่อันนี้รอปปช.
ก็อยู่ฝั่งสวนพึ่งไงก็แจ้งความไปแล้ว
ไม่แต่ว่าประเด็นคือว่าแล้วตกลงปปชเนี่ยได้มาเนี่ย
ถ้าไม่มีใครเปิดประเด็นแล้วที่อยู่ในมือปปชเนี่ย

ไม่ดองค่ะ ดองอยู่ตายแล้วตายแล้ว ดองดองดองอยู่

ไม่อ้อมนะ เออดองอยู่
อ้าวทีนี้เอาตอนนี้นะคะมันก็เหลืออยู่แค่สองสามประเด็นใหญ่
คือเดินหน้าต่อไหมหกร้อยกว่าไร่เกือบเจ็ดร้อยไร่
เสร็จแล้วจบกัน

คุณวีระไม่จบอยู่คนเดียวป่ะคะ คือ

เป็นความผิดที่ยอมความได้ไหมมันเป็นความผิดส่วนตัวหรือเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน นะและดำเนินคดีอาญาได้ไหมเนี่ยคำพิพากษาฎีกาเนี่ยระบุไว้ชัดเลยครับว่าเอานี่ผมเอาสรุปเลยนะ สรุปเลยนะ บอกว่านะครับศาลฎีกาบอกว่าเนี่ยที่ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยสามคนเนี่ยมีความผิดเนี่ยชอบและ พิพากษายืนนะครับแล้วก็บอกว่า

คุณปารีณาเนี่ยนะครับรับสารภาพชัดเจนเลย ตามที่ปรากฏเป็นข่าวในขณะนี้ว่าดิฉันนางสาวปารีณาไกรคุปต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะดิฉันขอชี้แจงว่าได้ครอบครองที่ดินบริเวณดังกล่าวโดยสุจริตและเปิดเผยโอ้โห เป็นเวลานับสิบปีแล้ว โอ้โหเธอนี่ประกาศเลยท้าทายกฎหมายมาก ไม่ไม่ ไม่อ้อมค้อม
ชัดถ้อยชัดคำเลยผมถึงบอกว่าประเทศนี้มาถึงจุดนี้ได้ยังไง
คนกระทำความผิด ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยครอบครองที่ป่า
ก่อนที่จะมาเป็นเขตปฏิรูป นะ และตอนนี้
พอปฏิรูปจะมาเอาคืนทั้งที่ปฏิรูปนะ
สปกเนี่ย ก็ไม่เคยให้เอกสารอะไรคุณปรินาเลย
แต่บอกว่าขอให้คุณปรินาคืนที่ผมก็ยังงงอยู่
คุณไปให้สิทธิ์อะไรคุณปรินาเนี่ย แล้วต้องให้คุณปรินามาคืนสิทธิ์อะไร
คุณสิทธิ์ครอบครองเรื่องอะไร นะทั้งทั้งที่คุณควรจะดำเนินคดี
เขามาบุกลุกที่สอปกรมันเป็นความผิด
อำนาจของสปกก็มีอยู่เนี่ยตามคำพิพากษาฎีกาเนี่ยที่
เนี่ยนะ เนี่ย และ ก่อนหน้านั้นเนี่ย
คุณธรรมนัฐก็พูดเอง เนี่ยเมื่อกี้ดูในทีวีเนี่ย
คุณธรรมนัฐพูดเองบอกว่า คุณปรินาเนี่ยนะครับ นะไม่ผิดเพราะอะไร
ไม่ผิดเพราะว่าไม่ผิดสอบประกอบ

คุณปรินาครอบครองมาก่อนที่ ป่าไม้จะส่งมอบ ให้สปก.

ก็แสดงว่าคุณปรินาในครอบครองที่ป่ามาก่อนที่จะมาเป็นที่สอบประกอบเห็นไหม
แล้วป่าไม้ทำไมอยู่เฉยที่ผมถึงจี้ไปที่ป่าไม้ไง
จริงแล้วนี่นะป่าไม้นี่นะควรจะดำเนินคดีกับคุณปารีนา
ตั้งแต่วันที่คุณปรินาเข้าไปบุกลุกครอบครองแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นคุณปรินาหรือคุณทวี แต่ป่าไม้ก็ไม่ทำอะไรเลย
อันนี้พูดถึงตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ของปีนี้ที่เป็นข่าวในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ
ถูกต้องตลอดมันระยะเวลาหลายสิบปีมาเนี่ย

อันนี้คือความหมายว่าทำไมไม่ทำของกรมป่า

ทีนี้เรียนถามอันนี้ก่อนคือเอากรณีหกร้อยแปดสิบสองก่อนนะคะ
ที่ว่าคืนให้สอบประกอบเนี่ยนะคะคำถามคือว่า

คือแปลว่าก็คือกฎหมายเฉพาะของสปกร.
มันไม่ได้ให้อำนาจสอบประกอบไว้หรือเปล่า
คือก็เป็นกลมป่าไม้สิไปทำยังไง
ก็ดูคำพิพากษาดีกาก็ผมก็ให้ดูอยู่นี่ไง
นะจะอะไรอีกนี่มันเรื่องของสปกรโดยเฉพาะนะ

ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สังกัดสปกต้องทำใช่ไหม

ไม่ใช่ว่ากลมป่าไม้ต้องทำให้ใช่ไหมหกร้อยกว่าที่ว่านี้
คือตอนนี้ถ้าคุณเนี่ยในเมื่อคุณเนี่ยนะออกหน้าเนี่ย
คุณไม่ให้ป่าไม้เขาทำอะไรเนี่ยคุณเล่นเป็นพระเอกเนี่ย
คุณก็ต้องเล่นเป็นพระเอกให้จบสิ
คุณจะมาเล่นเป็นพระเอกครึ่งกลางได้ยังไง
แหมคุณมาเป็นพระเอกเอาที่คืนแล้วจบเหรอ

คุณต้องจับ คนคุณต้องจับคนร้ายเข้าคุกเดี๋ยว
กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวขอแทรกคุณวีระนิดเดียวค่ะนะ
คือเห็นพาดพิงรัฐมนตรีธรรมนัฐเยอะเนี่ยนะคะ
คือว่าจริงทางรายการเราได้ติดต่อไปที่เบอร์ของรัฐมนตรีธรรมนัฐแล้วนะคะ
มีปลายสายเป็นสุภาพสตรีรับสายนะคะ
อาจจะไม่แน่ใจตำแหน่งนะคะในการรับสายให้
คือปลายสายบอกทีมงานเราบอกว่ากำลังขึ้นเครื่องบิน

ผมเนี่ยนะเคยท้าคุณธรรมนัฐในรายการนี้ใช่ไหมคุณจอมขวัญนะ
ผมถึงบอกไงว่าอยากให้รัฐมนตรีธรรมนัฐมานั่งกับผมในรายการนี้

ถ้าคุณธรรมนัฐมาเนี่ยคุณธรรมนัฐเสียเวลาสักชั่วโมงเดียวเองเนี่ย
แล้วให้คนทั้งประเทศตัดสินเนี่ย
ผมว่ามันจะได้ประโยชน์นะมันจะเสียประโยชน์ตรงไหน
ผมถามคนทั้งประเทศอยากดูไหมวีระซัดกับธรรมนัสเนี่ยออกทีวีเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ย

ถามประชาชนทั้งประเทศดูสิครับว่าเขาอยากดูไหมนะครับ
อันนี้ในส่วนของคุณวีระนะคะเรื่องของการตามว่าตกลงเป็นหน้าที่หน่วยงานไหน
ซึ่งจริงแล้วมีคำตอบแนวคำพิพากษาสารดีกาส่วนจะใช้ฉบับใดก็แล้วแต่เนี่ย

ผมถึงบอกว่าต้องเป็นพระเอกจนจบ

ไม่ใช่เป็นพระเอกครึ่งกลางอย่างนี้ไม่ถูก

เครือข่ายที่ดินเป็นเครือข่ายใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม
ในส่วนของที่เขาต่อสู้เรียกร้องที่ดินทำกินกันมาตลอดเนี่ยนะคะ
ทีนี้เอานะตอนนี้คือตอนนี้วิธีปฏินั้นก็ถามตรงบ้างนะ
วิธีปฏิบัติต่อคุณปารีนาที่ของคุณไม่ใช่ที่ของคุณปรินา
ที่ที่มีเรื่องของคุณปรินาอยู่เนี่ยนะคะกับสิ่งที่เป็นของชาวบ้านเนี่ย
มันมีอันไหนไหมที่แบบเหมือนกันเป๊ะเลยแบบเป๊ะเลยนะคะ
เป๊ะทุกอย่างเลยเนี่ยนะคะแล้วชาวบ้านเข้าคุก
ค่ะ มีค่ะ ข้อกล่าวหาเดียวกันกับ ที่ทางอธิบดีกรมป่าไม้กล่าวหาเลยค่ะ
ชาวบ้านติดคุกนะคะกรณีที่ภาคเหนือคุณอามออาแมตอนนี้
ยังอยู่ในคุกอยู่เลยค่ะยังไม่ออกมา ตัดสินจำคุกห้าปี นะคะ
นี่ คือเวลาชาวบ้านโดนคดีเนี่ย ศาลไม่รอลงเลยนะ
เจ้าหน้าที่รัฐจะหยิบกฎหมายที่แรงที่สุดมาใช้ เนื่องจากว่าเวลาประกาศเขตมันจะมีเหมือนขนมชั้นนะคะ
พรบสองสี่แปดสี่ใช่ไหมฮะพรบป่าสงวนแล้วถ้าประกาศอุทยานทับก็เป็นขนมชั้นสาม
ทีนี้เนี่ยกรณีของคุณปรินาเนี่ยเหมือนมีขนมชั้นสองชั้น
มีชั้นของสปกป่าไม้สองสี่แปดสี่ สามชั้นด้วยป่าสงวนแล้วก็ที่สปกนะคะ
ซึ่งมันก็จะมีกฎหมายของมันคนละฉบับ ประเด็นที่คุณคุณ จอม ถามขวาถามเนี่ยนะคะ จอมขวัญค่ะ
คนก็อยากจะรู้แล้วจริงมันควรจะปฏิบัติยังไงกันแน่
ใครแล้วใช้ ฉบับไหนแล้วทำยัง ไงฮะ ใช่อย่าง
เพราะว่าคนขออนุญาตแทรกนิดเดียวคนติงตั้งแต่กรณี
การรอให้คุณปรินาได้ใช้สิทธิ์ในการขอชี้แจงขอความเป็นธรรมอะไรเนี่ยนะคะ
แต่ชาวบ้านไม่ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอใช่ไหมระยะแบบนี้
ก็ไม่มีก็ติดคุกไปเลยค่ะกระบวนการของของการดำเนินคดีก็จะเร็ว
แล้วก็ไม่มีโอกาสนะคะไม่มีโอกาสที่จะขอให้มีการรังวัดไม่มีโอกาสที่จะชี้แจง
เพราะว่าคือบางกรณีเขาบอกว่าเขามีแค่สี่ไร่
แต่พอไปฟ้องเขาบอกฟ้องเขาห้าสิบสี่ไร่
กรณีเช่นนี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็ชาวบ้านก็ไม่มีโอกาสที่จะบอกบอกว่า
ขอให้ไปล้างวัดนะคะขอแล้วล่ะแต่ไม่ยอมไปเจ้าหน้าที่รัฐไม่ไปล้างวัดให้

ใช่ค่ะก็บอกว่าห้าสิบสี่ไร่ก็รวมไปเลยนะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในทางในทางปฏิบัติ
ในเรื่องของคดีเช่นเดียวกับคุณปารีนา
ซึ่งดิฉันคิดว่าเพราะประเด็นนี้แหละทำให้สังคมมีคำถามเยอะนะคะ
คุณวีระก็ถามเยอะทำไมไม่ดำเนินคดีนะคะ
คือพอพอกรณีแบบนี้เนี่ยหน่วยงานรัฐกลับระวังมากนะคะ
ระวังตัวมากกลัวกลัวพลาด
แล้วดิฉันคิดว่าคุณธรรมนัฐไม่ควรจะออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้

เพราะว่าสอบประกอบเอาที่ดินป่าสงวนมาปฏิรูป
ก็คือว่าโดยมติคอรมอซึ่งมีมาตั้งแต่ปี สามสิบหก ใช่ไหมคะ
เอาเรื่องป่าสงวนมาปฏิรูปเพราะฉะนั้นคุณธรรมนัฐเนี่ยพูดแล้ว
มันก็ รัดเป็นหลักฐาน หลักฐานรัดคุณปารีณาเลยว่าการ
คุณปรินาบอกครอบครองมาก่อนมีสอบประกอบอ้าว
หมายถึงว่าตรงนั้นเป็นที่ป่าสงวนใช่หรือไม่

ก็หมายถึงว่าคุณปรินาได้ครอบครองใช้ประโยชน์ที่ดิน
ในที่ที่ดินป่าสงวนซึ่งมีกฎหมายอาญา

อันนี้ก็เป็นความสับสนที่สังคมและประชาชนก็อยากจะทราบ
ดิฉัน คิดว่าสปกนะคะ ค่ะ
นิติกรสอบประกอบนิติกรกรมป่าไม้
เปิดสื่อเลยค่ะแถลงเปิดสื่อเลยว่า
ข้อกฎหมายคืออะไรกันแน่นะคะ
เราก็ตั้งคำถามแล้วก็ตั้งข้อสังเกต
แล้วก็อ่าน อะไรนะคะ คำพิพากษาดีกาต่าง
รวมถึงเรื่องของการข้อหารือนะคะ
ที่มีไปยังกฤษฎีกา เรื่องสภาพพื้นที่ต่าง ค่ะ
เนี่ยค่ะมันสับสนอยู่แล้วตกลงยังไงกันแน่
เดี๋ยวนะคะตอนที่สับสนคือสับสนตั้งแต่ตอนชาวบ้านโดน
หรือมาสับสนตอนคุณปรินาโดนแล้วมันไม่เหมือนชาวบ้านคะ
ชาวบ้านสับสนว่าว่าทำไมถึงโดนโทษแรงขนาดนี้
คือตอนโดนสับสนอยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนนะคะ
คือก็ใช้สิทธิ์สู้กันนะคะก็สับสนอยู่แล้วนะคะ
ทีนี้พอเจอของคุณปรินานี่นี่ซ้อนเข้าไปอีกทีไหมคะว่า
มันมีบางคนที่เหมือนกันเลยอะ
ทำไมไม่เหมือนกันอะทำไมไม่ได้รับการปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกัน
ค่ะ ชาวบ้านรู้สึกมากค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้เครือข่ายที่ดินนี่แบบคุยกันยับเลยนะคะในใน

ค่ะคือคือว่าถ้าคุณปรินาไม่ผิดเนี่ย
ชาวบ้านก็ขอนิรโทษกรรมแล้วค่ะ

พวกเราก็ไม่ควรจะผิดด้วยในกฎหมายเดียวกัน

การพูดถึงที่ดินของคุณปรินาเนี่ย
คือณตอนนี้ก่อนนะคะ
คือป่าไม้เนี่ยพิสูจน์แล้วได้สี่สิบหกไร่ว่า

อันนี้นะคะก็คือผิดป่าสงวนด้วยผิดป่าไม้ด้วย
แล้วก็มีหกร้อยแปดสิบสองที่เพิ่งออกมาสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ

ไม่รู้สอบประกอบหายไปไหนเงียบกิ๊บเลยนะคะ

แต่ว่า ก็งงว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้สอปกร
เอาแล้วยังไงแล้วต้องเป็นสอบประกอบหรือยังเป็นป่าไม้ป่าสงวนอยู่

คือก่อนหน้านั้นได้รับการชี้แจง

ในคำคำสัมภาษณ์คือมีมาก่อน คือมีแล้วตรงนั้นไม่ใช่ป่าอะไรแบบเนี้ย
คือ อันนี้ตอนแรกจะงงกันอยู่นะคะเอาแล้วตกลงตรงนั้นเป็นพื้นที่แบบไหน
ที่บอกว่ามีชาวบ้านติดมาด้วยเนี่ยพอพอเปลี่ยนจากป่าไม้มาเป็น
สปกรอะไรก็แล้วแต่มีชาวบ้านติดมาด้วยไม่ได้มีไกลคุบ
ไม่ได้มีครอบครัวไกรคุบอย่างเดียว ตรงนี้ตกลงแปลว่าอะไรคะ
ดิฉันไม่เข้าใจเลยตอนอ่านข่าวเนี่ยเอาแล้วถ้า ก่อน ก่อนที่ป่าไม้จะให้สอบประกอบ
แล้วก่อนป่าไม้เป็นอะไรคะก่อนป่าไม้เนี่ยที่พวกนี้ทั่วประเทศที่ชาวบ้านโดนอะ
คือตกลงมันถูกนิยามว่ามันคือที่อะไรคะ
คือในกรณีเรื่องแนวเขตเนี่ยนะคะ เป็นปัญหาทุกที่ ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคุณปรินานะคะแต่ว่าสิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
แล้วมีคำสั่งคอสชใช่ไหมคะเรื่องยึดที่ดินสปกที่เกินกว่าห้าร้อยไร่
อันที่หนึ่งนะคะสองเกินกว่าร้อยไร่แล้วก็ขาดคุณสมบัติ
ที่สามก็คือสารได้พิพากษาถึงขั้นดีการแล้วยึดที่คืน
อันนี้คือ สาม กรณีตามคำสั่งคสชที่ สามสิบหกทับห้าเก้า นะคะ
ดิฉันได้ไปตามดูว่าหลังคำสั่งนี้สอบประกอบได้ดำเนินการยังไง
สปกรได้มีหนังสือนะคะจากส่วนกลางไปยังสปกจังหวัด
เพื่อให้สปกจังหวัดเนี่ยสำรวจหรือใช้คำว่าชี้เป้าก็ได้
เนินการตามคำสั่งคสชนะคะดิฉันก็เลยมีข้อสังเกตว่า กรณีคุณ ที่
คุณปรินาซึ่งหกร้อยกว่าไร่เนี่ยเกินห้าร้อยไร่เนี่ย หลุดไปจากการตรวจสอบได้ยังไง
คุณผู้ชมคะก็บอกอีกค่ะคือนอกเหนือจากเราได้ติดต่อรัฐมนตรีธรรมนัฐ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านทางโทรศัพท์แล้ว
เราก็พยายามติดต่อเลยค่ะสอบประกอบยังไม่ได้รับสายนะคะ
ยังไม่รับสายเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ามี
จริงเราก็อยากจะขอเป็นความรู้ทางกฎหมายนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเหมือนกับที่คุณวีระอธิบายเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะคุยกับอธิบดีปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ
แง่ข้อกฎหมายตกลงใครต้องเป็นคนถือกฎหมายอะไร
ไปเอาผิดใครงงไปหมดแล้วค่ะ
คือโยนกันเป็นเผือกเลยนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกับอาจารย์ปรเมฆนะคะ

ธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี

คืออันนี้ถามในฐานะครูกฎหมายนะคะ

สวัสดีครับ
แน่นอนค่ะอาจารย์เราเห็นในเฟซบุ๊คของอาจารย์ค่ะ

คือความหมายตอนนี้เนี่ยนะคะตกลงแล้ว

ต้องเป็นหน่วยงานไหนคะอาจารย์ คำตอบคือใคร
จัดปฏิรูปแล้วแต่ยังไม่มอบให้กับชาวบ้านไปเนี่ย
ถ้ามันเป็นป่าก็ยังคงเป็นป่า
ถ้ามันเป็นป่าสงวนมันก็คงต้องใช้กฎหมายป่าสงวน

ทีนี้ผมอยากให้คุณจอมขวัญเข้าใจอย่างนี้
ถ้าคุณจอมขวัญไม่มีสิทธิ์ในที่ดินของแปลงใดแปลงหนึ่ง
แล้วคุณจอมขวัญเข้าไปเนี่ยเริ่มต้นก่อน
เมื่อเราไม่มีสิทธิ์เราก็เป็นความผิดฐานบุกลุก
ถ้าเป็นที่ดินเอกชนก็เป็นบุกลุกตามประมวลกฎหมายอาญา
แต่ถ้าที่เป็นที่ดินของรัฐต้องดูว่าที่ดินนั้นน่ะ
ไม้ก็เป็นพรบป่าไม้แพ่วถาง
แต่ถ้าเป็นป่าสงวนก็ครอบครองป่าสงวน
ซึ่งกฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ย
โทษมันเหมือนกันถ้าเกินกว่าห้าสิบไร่
โทษมันสิบห้าปีอายุความมันก็ยี่สิบปี
แต่ถ้ามันไม่ใช่ล่ะสมมุติว่าสมมุติผมยกตัวอย่างง่าย
ถ้าสมมุติว่าผมขออนุญาตเข้าไปอยู่ในเข้าไปในสอบประกอบนะ
และผมได้รับอนุญาตและผมเข้าไปนี่คือสิ่งที่ผมมีสิทธิ์
ผมจะไม่ผิดแต่ถ้าผมเข้าไปโดยผมไม่มีสิทธิ์นะฮะ
ผมก็มีความผิดผิดตามดีการที่คุณวีระหยิบขึ้นมาดู
ผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้าร้อยแปดสิบ
บุกรุกที่ดินของรัฐใครเป็นผู้ดูแลคนนั้นรับผิดชอบ
นี่คือคำตอบมันง่ายนะครับถ้าเราไม่มีสิทธิ์
หรือถ้าสมมุติว่าผมได้สิทธิ์อันยกอย่าง
ถ้าผมได้สิทธิ์เข้าไปนะครับได้ สิทธิ์เข้าไป ค่ะ
โดยผมแสดงข้อความอันเป็นเท็จว่าผมเป็นเกษตรกร
ผมก็ผิดอยู่ดีล่ะคุณจอมขวัญอะไรที่เราไม่มีสิทธิ์
อะไรที่เราไม่ได้โดยชอบโดยกฎหมาย มันไม่มีวัน ถูกหรอกครับ
มันผิดส่วนการดำเนินคดีหลักของอายการเนี่ยนะครับ
ในการดำเนินคดีเราจะไม่ดำเนินคดี
คนที่กระทำความผิดมีอยู่เรื่องหนึ่งคือคดีนั้นต้องไม่เป็นประโยชน์สาธารณะ
และเป็นพยันตรายต่อความมั่นคงแห่งรัฐ คุณจอมขวัญจำคดี
ระเบิดระเบิดเบลารุสได้ไหม ลงดอนเมือง ค่ะอาจารย์อ๋อค่ะ
สั่งฟ้องแต่อายการสูงสุดท่านจุลสิงห์สั่งไม่ฟ้อง
ถ้าฟ้องไปเป็นพยันตรายต่อประเทศชาติเราก็สั่งไม่ฟ้อง
แล้วถามว่าคดีนี้มันก็เหลืออันเดียวว่าถ้าไม่ดำเนินคดีเนี่ย
เป็นประโยชน์สาธารณะไหม

คนที่เข้าไปครอบครองโดยไม่มีสิทธิ์เนี่ย
ทำให้เกิดความเสียหายเสียหายยังไง

คุณต้องรับผิดในค่าเสียหายนั้นไหม
เช่นเดียวกับคนที่แพ่วถางป่าต้องชดใช้ค่าเสียหายในการแพ่วถางป่าตามพรบป่าสงวน

นี่เวลาเราดำเนินคดีเราก็ดำเนินคดีแบบนี้
เพราะฉะนั้นคำตอบที่คุณจอมขวัญถาม
ถ้าให้ผมฟันทงผมว่าสวปกรต้องดูคุณจะปล่อยประละเลยอย่างนี้มาได้ยังไงตั้งนาน
คปกคณะกรรมการปฏิรูปจังหวัด

แม่อยากจะให้มานั่งด้วยกันเหลือเกิน

ถามแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ไม่อันนี้เราข้อกฎหมายอย่างเดียวอาจารย์ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ ไม่ยุ่งการเมือง
คือในพื้นที่นั้นเนี่ยหกร้อยเราเอาเฉพาะพื้นที่หกร้อยแปดสิบสองนะคะสี่สิบหก

ที่ว่านี้เนี่ยคือจำเป็นต้องนิยามอีกไหมคะว่า
ตกลงเป็นสปกรหรือยังเป็นของกรมป่าไม้ดูแลอยู่
เพราะว่าเป็นที่ที่จะปฏิรูปก็จริง
แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเลยยังไม่ได้รังวัดยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ต้องกลับไปเป็นหน้าที่กรมป่าไม้อีกป่ะคะ
มันต้องขอปฏิรูปครับเป็นที่ดินของรัฐไปแล้ว
ประกาศเขตและตรงนั้นเอามาเขตเพียงแต่ยังไม่จัดสรร
มันก็เป็นที่ดินของรัฐที่อยู่ในความปกครองดูแลของปฏิรูป
ที่ปฏิรูปจะต้องจัดสรรให้เอกชน ให้คนให้เกษตรกรผู้ยากจนทำกิน
เพราะฉะนั้น เมื่อถูกบุกรุก สอบประกอบต้องดำเนินการ
ไม่งั้นแล้วใครจะดำเนินการนะครับป่าไม้ยกให้เขาไปแล้ว
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มาดูและใครเป็นคนดูแล
ใครเป็นคนดูแลคนนั้นก็รับผิดชอบไปครับ
ถ้าสมมุติเอาคำตอบข้อกฎหมายจากอาจารย์ปรเมฆคือว่า
คือคนที่จะเอาผิดกับผู้บุกลุกได้

ไม้กฎหมายป่าสงวนหรือยังไงคะ เมื่อกี้คุณคุณอะไรที่ตอบเป็นสามชั้น
สี่ชั้นอะอ๋อพี่พรพนาค่ะ
ชั้นมันยังมีประมวลกฎหมายที่ดินเมื่อเป็นที่ดินของรัฐ
ใครเข้าไปบุกรุกผิดตามมาตราเก้าเนี่ยร้อยแปดทวีวรรคสองยังมีอีก
มันไม่ใช่ดูแค่กฎหมายฉบับเดียว
แล้วถ้าเราจะดูลงไปทำอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
เพียงแต่ว่ามันทับซ้อนกันเราก็ดูเฉพาะกฎหมายหลัก

ถ้าจะมีช่องทางเอาผิดตามกฎหมาย

แต่ไม่จำเป็นที่สปกรต้องใช้กฎหมายสปกร
มันเป็นสอบประกอบที่จะใช้กฎหมายตัวอื่นก็ได้ใช่ไหมคะ?
ไม่จำเป็นหรอกครับสมมุติถ้าผมไม่เป็นเกษตรผมเป็นฆาตการ
ผมไปแจ้งสกว่าผมเป็นผมเป็นเกษตรกรผมแจ้งเท็จใช่ไหม
ผิดกฎหมายอาญาใช่ไหมแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
สอบประกอบดำเนินคดีกับผมได้ไหมได้
มันไม่ใช่กฎหมายสวบคอกฎหมายอะไรก็ได้
ที่ทำผิดอยู่ในพื้นที่ของสปกสปกต้องรับผิดชอบครับ
อาจารย์ตกลงมีอายุความไหมคะ?
ดิฉันเห็นรัฐมนตรีท่านก็พูดในข่าวอยู่อยู่เรื่อยนะคะว่าแบบ
อันนี้ได้มาก่อนอันนี้นานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือตกลงมันมีอายุความไหมคะ?

ก็ก็นับแต่วันที่เข้าไป
ทีนี้คือณตอนนี้เนี่ยนะคะคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์
ข่าวที่มันออกมาเนี่ยคือกรมป่าไม้ก็ถามกฤษฎีกานะคะ

แต่ทีนี้ถ้าสมมุติดิฉันฟังจากอาจารย์แล้วก็บวกกับคุณวีระเนี่ยนะคะ
คือเท่ากับว่าตอนนี้มันมีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้ว
โดยเฉพาะถ้าเอาอ้างอิง คำพิพากษาสารดีกาใช่ไหมคะคือ

คือสอปกรนั่นแหละทำถูกไหมคะ?
ไม่ต้องครับ อาจารย์อาจารย์แต่ว่าถ้าเอ่อ
น้ำเสียงท่านรัฐมนตรีออกมาอีกแบบอะค่ะ

อาจจะไม่เข้าใจเรื่องกฎหมายมั้ง
ก็ให้ฝ่ายกฎหมายสอบประกอบคุยกันภายใน

แล้วดูแนวคำภาษาดีกาที่ผมอ้างถึง

มันตรงกันหมดครับนะครับถ้าอย่างผมบอกว่าถ้าคุณจอมขวัญ
ไม่มีสิทธิ์ในที่ดินคุณจอมขวัญเข้าไปเนี่ยถูกไหมแค่นี้ก่อน
ถ้าคุณจอมขวัญตอบว่าที่ดินไหนฉันเข้าฉันถูกฉันคืน
ฉันเอามาแล้วฉันคืนถูกจบ อาจารย์ค่ะอย่างนี้ถ้า ถ้าหน่วยงานไม่
ไม่เดินหน้าทำนี่หน่วยงานมีความผิดไหมคะ ถามคุณวีระสิเดี๋ยวแกก็ล่ออีก
ค่ะเดี๋ยวได้คำตอบนะ เพราะฉะนั้นคือสาระสำคัญอยู่แค่นี้นะคะ
อาจารย์คือใครเป็นผู้ดูแลพื้นที่ตรงนั้น
ก็คือหน่วยงานนั้นทำและไม่ได้หมายถึงว่าจะใช้แค่กฎหมาย
สังกัดหน่วยงานตัวเองเท่านั้นมันมีกฎหมายที่สามารถเอาผิดได้
ในพื้นที่ที่ตัวเองดูแลอยู่ ชัดเจนค่ะอาจารย์ ครับผม
ยังไงวันนี้รบกวนสั้นเดี๋ยวคุณวีระรออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีเวลาคุยเยอะหน่อยนะคะ
คำถามเดี๋ยวที่ฉันกลับมาที่คุณพรพนา

คือเรียนย้ำนะคะเครือข่ายที่ดินใหญ่มากนะคะ
ที่ใหญ่มากเพราะมีคนเดือดร้อนเรื่องที่ดินจำนวนมากในประเทศเรา
และนี่กำลังจะเป็นการทวงถามมาตรฐานและก็ความเท่าเทียม
ถ้าผิดผิดเหมือนกันดำเนินการเหมือนกันไหมสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณปรินามาชี้ตามพทบห้าของคุณเป็นแปลงแปลงเขาก็ดำเนินตามเป็นกระทงกระทงกระทงป่าแปดสี่
แต่ถ้าไม่มาชี้แจงเขาก็จับรวมทีเดียวหกร้อยหกสิบสามไร่เป็นแปลงใหญ่

สเต็ปที่สองเองเหรออาจจะสเต็ปที่สามคะ
สเต็ปที่สามนี่เป็นเรื่องของเจ้าที่ละเลย
เจ้าหน้าที่ที่ผ่านมาเนี่ยกรมป่าไม้ละเลยยังไงปฏิรูปละเลยยังไง
อธิบดีแต่ละกรมก็ต้องไปว่ากันมา
ทำไมปล่อยให้มีฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่มาเต็มพื้นที่หมด

ปฏิรูปเนี่ย ก็ต้องไปสอบปฏิรูปราชบุรีสมัยนั้นยุคนั้น

ว่าใครเป็นแล้วคุณทำไมไม่ไปขับไล่เขาเขาไม่มีคุณสมบัติเขายังไงยังไง
และถามว่าตรงนี้ทำไมคุณไม่ออก
ที่ตรงนี้ปฏิรูปเนี่ยมีพระกิติกาไปแล้วป่าไม้ยกให้มาคุณทำไมไม่ออก

หมายถึงว่าทำไมถึงไม่แบบว่ารังวัดแล้วก็จัดให้เกษตรกร
คือมันก็ติดแปลงอันนี้แปลของคุณปรินาเนี่ยเขาก็อยากจะออก
แต่ปรินาเนี่ยมาครอบครองตรงนี้คุณสมบัติไม่ให้สปกเขาก็ออกไม่ได้

สเต็ปสามแล้วมีขั้นที่สี่ต่อไหมคะมีอีกไหมคะมีใครอีกไหมคะ

อ้าว คุณเดินเข้าไปในป่านี่นะ

การไฟฟ้าเนี่ยคุณเดินเข้าไปในป่าเนี่ยคุณต้องขอใช้พื้นที่
แล้วที่ขออนุญาตมาตรฐานส่งออกอะไรไก่นี่ต้องโดนกับเขาไหมค
คือปัญหาคือว่าไอ้ฟาร์มไก่ของคุณปรินาเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งปปชเป็นศูนย์ใช่ไหม
อาคารแปดสิบหลังเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่กี่สิบล้านล่ะ
คราวนี้เขาปฏิเสธเขาไม่ได้สร้างถ้าบริษัทเลี้ยงไก่มาเป็นผู้สร้างเราไม่รู้ใครนะ
อ่าค่ะ ก็จะโดนข้อหาไปด้วยไง
แล้วถ้าไปโยงใยเรื่องข้อหายุบฟอกเงินยุบทรัพย์บริษัท

นี่นี่ขั้นที่ห้า

ใครช่วยอุ้มตอนนี้นี่จะจะโดนเป็นขั้นที่หกไหม

อันนั้นคือที่อธิบดีอดีตนะคะอดีต
ธิบดีดำรงพิเดชก็คือสสตอนนี้แหละนะคะ

เพราะว่าคือเป็นคนปกป้องป่าใช่ไหมคะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมดิฉันขอกลับมาที่คุณพรพนาก่อนที่ไปที่คุณวีระค่ะ
คุณพรพนาคือเอาแบบเหมือนกันเป๊ะเลย
ส่วนใหญ่มันเป็นหน่วยงานไหนที่แบบทะลวงปัญหานี้เข้าไปคะ?
ว่าอันนี้อันนี้ลุกนะอันนี้ลุกนะอันนี้ต้องออกนะอันนี้ต้องยึดนะอันนี้ต้องคืนนะ

ค่ะยังไม่ไม่เจอสอบประกอบนะคะ
เพราะว่าสอบประกอบโดยเจตนารมณ์เขาก็คือว่าเขาจะจัดที่ดิน
ว่าเขาก็ดำเนินการจัดการที่ดินนะคะ
แต่ว่าฉันก็ติดใจเรื่องนั้นแหละค่ะ
ว่าไอ้ที่จัดไม่ได้นะมันติดอะไร
น่าสนใจนะคะแต่ทีนี้เนี่ยที่ว่าข้อสังเกตทางกฎหมายคือดิฉันไม่ได้ใช้นักกฎหมายนะคะ
ทำให้นึกย้อนไปว่าเอ๊ะกรณีที่ชาวบ้านเนี่ย
นอกจากถูกฟ้องอาญาแล้วเนี่ยถูกฟ้องตามมาด้วยคดีแพ่งเนี่ย
ก็คือว่าใช้พรบสิ่งแวดล้อมนะคะคือการทำลายทรัพยากรให้ทำลายสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรให้เสียหาย
ซึ่งโดยเจตนารมณ์เนี่ยเป็นมาตราที่ต้องการที่จะใช้
สำหรับผู้ที่ ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ซึ่งก็น่าจะมุ่งหมายไปที่ผู้ดำเนินการด้านพวกอุตสาหกรรมต่างๆอะไรเนี้ยนะคะ
แต่กรมป่าไม้กลับใช้พรบฉบับนี้ไปฟ้องคดีแพ่งกับชาวบ้าน

อย่างคุณอโมอาแมนเนี่ยโดนไป สี่ล้าน นะคะ
ฉันก็เลยย้อนกลับมาเอ๊ะก็จริงนะ
กรมป่าไม้ยังหยิบพรบสิ่งแวดล้อมมาฟ้องได้
คือจริงตอนนี้ที่มีการทวงถามกันในข่าวว่าตกลงต้องเป็นหน่วยงานไหนที่เดินหน้า
ใช่ไหมคะถ้ามีความผิดแล้วต้องเอาผิดต้องเป็นหน้าที่หน่วยงานไหน
แล้วใช้กฎหมายฉบับไหน
แต่ทีนี้ที่คุณพรพนาอธิบายกับเราคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีติดขัดว่าจะเป็นหน่วยงานไหนดีนะ

ก็มีดำเนินคดีกับชาวบ้านกันอยู่ตลอด
ขึ้นกับหน่วยงานรัฐนั่นแหละค่ะว่าหน่วยงานรัฐนั่นจะหยิบมันมาใช้ไหมฮะ

คือเชื่อว่าหน่วยงานรัฐเนี่ย เขารู้เขาทำได้นะคะเพียงแต่ว่าเขาจะหยิบมาใช้ไหม
เหมือนกับที่เขาหยิบมาใช้กับชาวบ้านนะคะ หยิบมาใช้ทุกฉบับ
อาจารย์ปรเมฆคุณวีระมีอะไรต่อไหมคะเห็นอาจารย์ปรเมฆเดาทางไว้

มาตราเก้า นะครับตามประมวลกฎหมาย นะครับที่ดินมาตราเก้าและ มาตราเก้าวงเล็บหนึ่งและมาตราหนึ่งร้อยแปดทวิ
ตามที่ อธิบดีปรเมฆพูดเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ
หมายถึงว่าในส่วนของสปกรเนี่ยเขาดำเนิน คดีได้เลยเอาผิดได้เลย
เพราะว่าไปบุกลุกที่ของรัฐนะครับเป็นความผิดทางอาญา
ที่คุณธรรมนัฐพูดว่าเอาผิดทางอาญาไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เอาผิดได้เลย
นะที่ผมยกมาตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็กรณีนี้นะครับนะที่เมื่อกี้ติดอยู่เนี่ยว่า
ทำไมตอนนั้นเนี่ยนะปีห้าแปดห้าเก้านะตั้งแต่ห้าเจ็ด
ทำไมที่ดินของคุณปารีนาเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ยมันจึงไม่ถูกยึดคืน
มันไม่ถูกยึดคืนเนี่ยนี่นี่คือความ การให้สัมภาษณ์ของคุณสรรเสริญอัจจุมานัทนะ
เป็นอดีตเลขาธิการสปกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
คุณสรรเสริญเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับ นะฮะสื่อสื่อมวลชน ซึ่งไทยรัฐเนี่ยเอามาลงนะ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกา เอา
ตรงนี้ละประเด็นสำคัญเลยนะ

กรณีที่ดินของคุณปรินาที่ไม่ถูกยึดคืนในช่วงที่มีการนะครับยึดที่ดินคืนเนี่ย
เพราะว่ามีการไปแยกเป็นสามแปลงนะให้มีขนาดแปลงละไม่เกิน
ร้อยไร่เห็นไหมก็เลยไม่ไม่ถูกดำเนินการตามมาตราสี่สิบสี่ที่ยึดคืน
แต่ นะจริงๆแล้วผู้ว่ารายการจังหวัดกับสปกจังหวัด
ต้องรู้หากไม่ช่วยปกปิด
ว่าที่ดังกล่าวเป็นแปลงเดียวกัน
เช่นที่เดียวกับไล่ส้มธนทรที่เชียงใหม่
ที่เขาซอยเป็นแปลงละหนึ่งร้อยไร่สองร้อยไร่
แต่พอเอามา ต่อกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นเจ้าของเดียวกันหมดเนี่ย
เขายึดแต่ของคุณปารีนาเนี่ย
ทำไมผู้ว่าการจังหวัดในขณะนั้นและสปกจังหวัดราชบุรี

ดูซินะว่าใครบ้างที่เข้าข่ายนะ
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
คือที่ที่คุณวีระพยายามจะบอกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือมันจะไปมันจะ
มันจะไปย้อนตอนที่มีคอสชใช่ไหมคะตั้งแต่

ตั้งแต่นโยบายตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วก็ทำเรื่อยมาใช่ไหมคะ
ทีนี้ ในส่วนของคำถามว่าตกลงแล้วต้องเป็นหน่วยงานไหนในการเดินหน้า

เพราะว่าอย่างกลมป่าไม้ก็ถามกฤษฎีกาดูข้อกฎหมาย
ประกอบก็มีคำอธิบายของตัวเองแต่ว่าสอบประกอบอาจจะอาจจะเห็นว่าเลขาพูดน้อยหน่อยนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นรัฐมนตรีธรรมนัฐที่ที่เหมือนกับตอบคำถามกึ่งให้นโยบายหรือเปล่าดิฉันก็ไม่เข้าใจความหมายนะ

ถ้าสปกรไม่เอาผิดนะ

ยังไงมันต้องมีคนรับผิดชอบ

ตกลงนี่นะความเสียหายกับรัฐเนี่ยนะกับแผ่นดินเนี่ยเป็นร้อยร้อยไร่
หลายร้อยไร่เนี่ยตกลงแล้วครอบครองมาทำความเสียหาย
แล้วคุณปรินาเนี่ยนะครับเข้าไปประกอบธุรกิจนะ
สร้างความร่ำรวยเป็นหลายร้อยล้านบาทเนี่ยตกลงแล้วเนี่ย
ตกลงแผ่นดินจะไม่ได้อะไรกลับคืนเลยเหรอ

คือตอนนี้ประเด็นเอาเฉพาะวันนี้ก็ได้นะคะ
ประเด็นที่ถูกพูดมากก็คือรัฐมนตรีท่านชี้ว่า
คือคุณปรินาไม่เข้าคุณสมบัติการเป็นเกษตรกร
แต่ทีนี้เอาว่าไปว่ามานะคะตรงคืออันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่เล็ก
แล้วก็แบบมันเลยมาแล้วจนกระทั่งเอาเรื่องที่ดินดีกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ
เพราะคุณสมบัติคุณปรินาไม่ได้เข้าอยู่แล้วนะคะ
ไม่ได้เข้าอยู่แล้วแต่ถ้าจะเอาก็ได้
พี่แทรกนิดนึงได้ไหมคะ เวลาพูด สุดท้ายปิดท้ายได้เลย
คือเวลากรมป่าไม้จะดำเนินคดีกับชาวบ้านเนี่ยนะคะ
เขาใช้ภาพถ่ายทางอากาศ นะคะ อ่า

พี่สุมิยากเอาภาพถ่ายทางอากาศเลยเอามาตรฐานเดียวกันกับชาวบ้านเลย มาถ่ายดู อ่า

คือง่ายเลยค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้ที่เราดูอยู่คือ
ไม่ใช่คุณปรินาคนแรกถ้าจะผิดแล้วถูกดำเนินคดี
มีมาก่อนหน้านี้คำถามเดียวคือว่ามาตรฐานเดียวกันหรือเปล่า
แค่นั้นจบค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ

อีกสักครู่แท็บนิวโชว์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ